เนื่องสำหรับชนิดกีฬาอื่นนะครับก็เริ่มจะลงแข่งขันกัน
เยอะมากขึ้นแล้วถึงแม้พิธีเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยจะยังไม่เริ่ม
ก็ตามนะครับซึ่งการเดินทางของนักกีฬาบางประเภท
ก็เจอปัญหากันพอสมควรเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ นักกีฬานะครับ
ฟุตบอลหญิงแล้วก็มีฟุตซอลกันด้วยนะครับซึ่ง มีการพานักกีฬาเนี่ย
เดินทางไปฝึกซ้อมผิดสนามนะครับก็การบริหารจัดการเนี่ย
ก็เป็นเรื่องปกติของทางซีเกมที่ทุกชาตินะครับที่ไม่ใช่เจ้าภาพเนี่ยต้องเตรียมการในการรับมือครับ
การแข่งขันทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ขาดลอย ห้าต่อศูนย์ ทำเอาแฟนบอลได้เฮสุดเสียงครั้งแรกณเทียนเจิงสเตเดียม หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ ห้าต่อศูนย์ ทำเอาแฟนบอลชาวไทยได้สะใจกันสุดๆ ท่ามกลางแฟนบอลเวียดนามและสิงคโปร์ในสนามที่ทั้งหมดรวมกันเกือบเต็มความจุ สามหมื่น ที่นั่ง เพราะเป็นการปลดล็อกสำคัญหลังเกมนัดแรก
พ่ายมาเลเซียไปอย่างน่าผิดหวัง แต่จากนี้อีก สอง เกมที่เหลือจำเป็นต้องคว้าให้ได้ หก
คะแนนเต็มเพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย
เปิดเผยว่าดีใจสำหรับ สาม แต้มที่ทำได้ในเกมนี้ ซึ่งช่วยให้ทุกคนคลายความกดดันได้สำเร็จ
พร้อมขอบคุณประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างนายเนวินชิดชอบที่ให้คำแนะนำว่า
อิรฟาน ดอเลาะเล่นแบ็กซ้ายมาก่อน และได้มีการปรับให้เจ้าตัวลงไปในตำแหน่งดังกล่าวในฐานะตัวจริง
ซึ่งก็ทำผลงานได้ดี อย่างไรก็ตามช่วงต้นเกมดังกล่าวมีดราม่าเล็กๆ หลังผู้ตัดสินที่หนึ่ง
เดินมาหามาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทัพช้างศึก เพื่อชี้แจงให้เปลี่ยนเสื้อเนื่องจากเป็นสีเดียวกับชุดที่กรรมการใส่คือสีดำ
ทำให้ไลน์แมนสับสน โดยมาโน่ได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่ารู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย
แต่ต้องทำตามเพราะมันคือกฎ พร้อมพูดติดตลกว่านัดหน้าคงต้องใส่เสื้อสีดำ
ซึ่งเป็นเสื้อนำโชคพร้อมกับเอี๊ยมสีเหลืองเพราะนัดนี้ใส่แล้วชนะ
ขณะที่เอกนิษฐ์ปัญญาที่ทำไปสองประตูในเกมนี้กล่าวว่าแม้แมตช์นี้จะเล่นได้ดี
แต่ยังมีจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขอีกพอสมควร จากนี้จะกลับไปปรับปรุงต่อไป
พร้อมเปิดเผยว่าขอมอบชัยชนะในเกมนี้ให้แฟนบอลชาวไทยทุกคน
ครับก็ดีใจครับที่ตัวเองยิงได้ครับ
แต่ก็ต้องชื่นชมเพื่อนร่วมทีมครับที่เก็บชัยชนะแมตช์นี้ได้ แน่นอนครับก็แต่เราก็ต้องพยายามหาจุดบก
พร่องของทีมครับแล้วปรับแก้ไขกันใหม่ ก็มอบให้ แฟนบอลทุกคนครับ ครับผม โปรแกรมนัดถัดไปทีมชาติไทยจะลงสนามพบกัมพูชาวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ เทียนจึงสเตเดียม
กฤษดาวินถ่ายภาพทันทัศน์ ฤทธมานนท์ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม